อีกเหตุหนึ่งนะคะเป็นเหตุแทงกันตาย
ซึ่งตำรวจก็คุมตัวลุงแท็กซี่ที่ไปแทงรุ่นน้องในอู่เดียวกันเสียชีวิตเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะเจ้าตัวสารภาพนะคะ
ว่าทำผิดจริงแต่บอกว่าไม่ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป

นี่คือเสียงของนายรังสิตทะลุศรีอายุ หกสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุแทงในหนุ่มสมบัติล่าอายุ สี่สิบเจ็ด ปี อาชีพขับแท็กซี่เสียชีวิตบริเวณบันไดห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในซอยเพชรเกษมสี่แยกสิบแขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายรังสิตบอกถึงสาเหตุการลงมือฆ่าในหนุ่มรุ่นน้องมาจากปัญหาทะเลาะวิวาทที่สะสมมานาน
ที่ผ่านมาตนถูกหาเรื่องมาแล้วหกครั้งแต่ครั้งนี้ด้วยความโมโหจึงตอบโต้กลับ
ยืนยันจะไม่เอ่ยคำขอโทษเพราะตั้งใจลงมือทำไปแล้ว
โดยคืนวันเกิดเหตุในหนุ่มถือไม้หน้าสามขึ้นมาหาเรื่องในอาการมืนเมา
พยายามใช้ไม้ตีใส่ตนเองแต่พลาดตนจึงใช้มีดแทงสวนกลับ
ด้วยความโมโหที่นายหนุ่มหาเรื่องมาแล้วหลายครั้งจึงไล่กระหน่ำแทงตั้งแต่ชั้นสี่ลงไปถึงชั้นหนึ่ง
และใช้ไม้หน้าสามอันเดียวกันกับที่นายหนุ่มถือมาตีซ้ำอีกสองครั้งจนนายหนุ่มเสียชีวิตจมกองเลือด
ขณะที่นางกันจวนโพสารอายุสี่สิบห้าปีภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเธออยู่ในสายโทรศัพท์ได้ยินเสียงสามีและนายลังศิษย์โต้เถียงด่าทอกัน
เธอพยายามห้ามปรามแต่ไม่เป็นผล ช่วงชุลมุนสายถูกตัดไป
รู้อีกทีสามีถูกไล่แทงจนร่างกายยับเยินเสียชีวิตนอนจมกองเลือดแล้ว
ร่องรอยคาบเลือดตามทางเดินบันไดและฝาผนังทำให้เธอหดหู่
สงสารสามีที่ต้องวิ่งหนีตายลงไปถึงชั้นหนึ่งในขณะที่นายลังศิษย์ลงมือฆ่าอย่างเลือดเย็น
อีกทั้งยังทิ้งรอยเท้าเปื้อนเลือดไว้ดูต่างหน้าก่อนจะทิ้งร่างของสามีให้นอนตายอย่างน่าเวทนา
คือตอนแรกตำรวจบอกว่าไปดูไปดูเขาไหม
คือดูเขาคิดว่าอยู่ชั้นข้างบนไม่คิดว่าเขาจะตายลงไปตายข้างล่าง
คือเห็นแล้วแบบ แบบช็อก ช็อกช็อกประมาณนึงอะช็อก
คือแบบมันน่ากลัวมันน่าสงสาร
มันน่าสงสารมันน่าแบบมองไม่ถูกอะมันโหดร้ายมากสำหรับพี่นะ
มันโหดร้ายเกินมากเลยค่ะมนุษย์ปกติเขาไม่ขนาดนี้
คือใจมันดำมากใจมันโหดมาก ไม่รู้ว่าแต่ว่าพี่คิดว่ามัน
มันโหดมากอะสำหรับนะ คือคนอายุหกสิบกว่าแล้วมีแรงตี
คนอายุสี่สิบกว่านี่มันไม่ธรรมดานะมันคือแค้นหนักเลยอะ
ขณะที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหลังเหตุการณ์เห็นนายรังสิตขี่รถจักรยานยนต์ของเพื่อนพยายามหลบหนี
แต่สุดท้ายเพื่อนของนายรังสิตยอมให้ข้อมูลกับตำรวจ
จึงสามารถจับกลุ่มตัวนายรังสิตไว้ได้ในเวลาต่อมา
โดยเพื่อนคนดังกล่าวอ้างว่าไม่ได้รู้เห็นหรือช่วยนายรังสิตให้หนีความผิด
แต่ที่ให้ยืมรถเป็นเพราะไม่รู้ว่านายรังสิตไปก่อเหตุแทงในหนุ่มจนเสียชีวิตแล้ว
ยืนยันไม่ได้เข้าข้างเพื่อนแต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง
ตนเห็นในหนุ่มเมาและมาหาเรื่องเพื่อนถึงเจ็ดครั้ง
แจ้งความดำเนินคดีไปสองครั้งแต่ก็ไม่ยอมเลิกลา
เพราะบุหรี่ บุหรี่
คือว่าผู้ตายนี่อาจจะเป็นเวลาทานสุราเข้าไปแล้วก็อาจจะ
สมองมันมันทำให้เปลี่ยนจิตไปอย่างนี้
มันก็เลยมีปัญหาขึ้นมาหลายครั้ง
กระทั่งเคยขึ้นโรงพักหลายครั้ง
นะก็ไก่เกลี่ยให้
ต่างคนต่างเลิกไปเท่าแก่ก็ไปไก่เกลี่ย
ขึ้นโรงพัก แล้วเลิกกันไป
เขาคนนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แต่เคยปาลบกับคนข้างนอก
ว่าถ้ามีปัญหาเที่ยวนี้ต้องเอาให้ตาย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายรังสิตฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ในวันพรุ่งนี้ตำรวจสนบางกอกใหญ่
จะนำตัวนายรังสิตไปขออำนาจศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ฝากขังตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป

สุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน